โดยยืนยันว่าไม่ได้มีการบังคับให้นิสิตว่ายน้ำแล้วก็เป็นศักดิ์กักเก็บน้ำฝน
ไม่ใช่บอกเคมีอย่างแน่นอนนะครับ
โดยนายจงรักวัชรินรัฐรักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
พร้อมกับพลเรือโทศาสตราจารย์กิติคุณนิรุธหงษ์ประสิทธิ์
คณะบดีคณะพานิชยานาวีนานาชาติ

กับน้องบอสว่าเกิดขึ้นหลังจากจบกิจกรรม
เฉลยสายรหัสซึ่งเป็นกิจกรรมสันทนาการ
เมื่อกิจกรรมเสร็จสิ้นก็มีนิสิตบางส่วน
ผู้ประสบเหตุมีคราบโครนติดเสื้อผ้า
พี่จึงแนะนำให้ลงไปล้างตัวในสระพักน้ำ
ยืนยันว่าไม่ได้มีการบังคับแต่อย่างใด
ตามที่เราสอบสวนนิสิตนะครับทั้ง
ทั้งที่รวมกิจกรรมตรงนั้นแล้วแล้วก็กลุ่มนี้เลยนะครับ
ไม่ได้มีการสั่งเพียงว่าพี่บอกว่า
ไม่ใช่การออกกำลังจึงไม่มีการประเมินสุขภาพก่อนล่วงหน้า
ซึ่งในส่วนของค่าใช้จ่ายทางมหาวิทยาลัยพร้อมรับผิดชอบอย่างเต็มที่
สำหรับการสอบข้อที่จริงเพิ่มเติมต้องรอให้น้องบอสหายดีก่อน
ขณะที่ฝ่ายรุ่นพี่ก็ต้องรอให้สภาพจิตใจพร้อมมากกว่านี้
จึงจะเข้าสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียดอีกครั้ง